ว่าเธอมีการขึ้นเขียงศัลยกรรมอัพหน้ามาใหม่หรือเปล่า
งานนี้สาวกะแตมีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
คนจับสังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของนักร้องสาวเท้าไฟกระแตนิพาพร
ที่ดูแบ๊วและสวยใสขึ้นจนสลัดคราบสาวนักมวยไปเป็นปลิดทิ้ง
ล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันคำตอบเดิมว่าไม่ได้มีการขึ้นเขียงหรือฉีดเสริมเติมแต่งส่วนใดๆบนใบหน้า
และที่หลายคนเห็นว่าสวยดูดีขึ้นนั้น คงเป็นเพราะสไตล์การเมคอัพและแอปพลิเคชันกล้อง
ที่ทำให้ดูสว่างสดใส ส่วนแพลนในอนาคตที่จะผ่าตัดศัลยกรรมนั้น
นักร้องสาวรับว่าใบหน้านั้นไม่คิดจะพึ่งมีดหมอ
แต่ถ้าขยับลงมาที่หน้าอกหน้าใจนั้นลึกก็มีความคิดอยากจะอัพไซต์กับเขาเหมือนกัน
แต่ด้วยเวลาและลักษณะของงานทำให้เธอต้องล้มแผนไปโดยปริยายค่ะ
อยู่แล้วเขาก็มีมาถามแบบทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าจริงแต่ก็โครงหน้าเดิมนะหน้าก็ยังสั้นเหมือนเดิมไม่มีอะไรที่อยากจะทำโครงการที่จะทำหน้าเลยไม่มีแล้วเพราะว่า
แค่ตั้งใจไว้ว่าจะทำแค่จมูกก็คือเราก็ทำจมูกก็ทรงเดิมตอนที่ทำใหม่ๆอะคือเราไปเหมือนฉีดฟิลเลอร์เขาเรียกอะไรฟิลเลอร์ใช่แล้วก็เหมือนแบบ หมอเขาก็ขูดออกแต่ฟิลเลอร์จริงๆอะมันก็ยังไม่หมดหรอก
แล้วพอเราทำจมูกมันก็จะเป็นซิลิโคนที่จะต้องใส่เข้าไปอะไร
หมอเขาอธิบายนะคะอันนี้ก็พูดตามที่หมอบอก
เขาก็จะมีเอฟเฟคของพวกซิลิโคนที่เหลืออยู่
มันก็จะบางทีตื่นมาเราไปทานส้มตำทานของแสลง
มันก็จะมีบวมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้ววันสองวันมันก็จะยุบลง
เอาจริงเคยคิดอยากทำแต่แต่ไม่มีคิวทำขนาดนั้น
ถ้าทำหน้าอกมันพักไม่ได้หรอกห้าวัน
ใช่มันทำไม่ได้
บางวันเราไม่ได้แบบจัดทรงเราไม่ได้ใส่ชุดที่มันโชว์หน้าอก
เราก็ แบน วันไหนเราอยากมีชุดลาตีเออ
ก็งัดขึ้นมาเราก็มีบ้างเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบแบนแต่